อับปางกลางทะเลในจังหวัดชุมพรนะคะ
เจ้าหน้าที่พยายามตามหาลูกเรือนะคะ

ลูกเรืออยู่ในเรือมีสี่คนด้วยกันเนี่ยนะคะ
พยายามตามหาแต่มีอุปสรรค

ยังไม่ทราบชะตากรรมเลยเนี่ยนะคะ

ซึ่งนายชนะศึกศาสตร์รอด

เปิดเผยว่าตอนแรกได้รับแจ้งก่อนนะคะ

สินนำชนเข้ามาทำประมง

ก็ซัดเรือจนอับปางจมกลางทะเลเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่นะคะก็ไปตรวจสอบว่าเรือลำนี้

ชื่ออะไรบ้างเนี่ยนะคะทราบข้อมูลแบบนี้ค่ะ

คนแรกนายชนลพลพรมนาคอายุสี่สิบห้าปี

อกจากนี้มีลูกเรือเป็นชาวพม่า

แต่การค้นหานับตั้งแต่เมื่อคืน
จนถึงนาทีปัจจุบันนี้

เพราะว่าช่วงเกิดเหตุเกิดกลางคืน

แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามออกไปช่วยเหลือ
แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมจริง

รายงานเรื่องนี้ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด

แล้วก็จะประสานผู้ที่เกี่ยวข้องออกไป
ให้ความช่วยเหลือโดยด่วนอีกครั้ง
แต่พิกัดมันอาจจะคลาดเคลื่อน
ก็ยังไม่พบจุดเกิดเหตุที่แน่ชัด
แต่ทราบว่าขณะที่เรืออับปางเนี่ย

ก็คือลูกเรือทั้งหมด

ถ้ายังลอยคออยู่ในทะเลตอนนี้นะคะ
สี่คนอาจจะไม่ได้เกาะกลุ่มกันไง

แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าจะพยายามอย่างถึงที่สุดนะคะ